เริ่มกันด้วยความดีใจของครอบครัวของหมอสองครับ
เพราะว่าเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วโอ้โหญาติญาติทันทีที่เห็น
โผล่เข้ากอด ร้องไห้ด้วยความ ดีใจจะไม่ดีใจได้ยังไงล่ะครับ ค่ะ ค่ะ
ถูกลักพาตัวไป ยี่สิบห้า วัน เสียเงินค่าไถ่ไป ห้าล้านเจ็ดแสนบาทที่ประเทศมาลีฮะ
นี่คือวินาทีที่บางคนอาจจะเข้าใจไม่ได้ว่ารู้สึกยังไง
แต่ครอบครัวเขารู้สึกแบบนี้ฮะ จากกรณีที่หมอสอง
นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังนะครับ
อดีตสามีของหญิงแย้นนทพร นะฮะที่ท่านเนี่ยเดินทางคนเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดินทางคนเดียวไปท่องเที่ยวหลายประเทศนะครับในเอเชียใต้แล้วก็แอฟริกา
แต่ต่อมาเนี่ยมีข่าวว่ากลุ่มก่อการร้ายจับตัวเขาไปเรียกค่าไถ่ห้าล้านเจ็ดแสนบาทคิดเป็นเงินไทย
ล่าสุดช่วงแปดโมงครึ่งของวันนี้ครับตอนเช้าฮะ
หมอสองเดินทางถึงประเทศไทยโดยเที่ยวบิน อี วาย สี่ศูนย์สอง จากอาบูดาบี มาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
จากนั้นก็มีตำรวจมารอรับตั้งแต่ลงเครื่องแบบนี้เลยครับ หมอสองสวมเสื้อสีฟ้าตัวนี้ฮะ
ด้านหลังเขียนว่าหมอสองท่องโลก และสวมกางเกงขายาวใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครา
ไปตรวจร่างกายตามกฎระเบียบของสนามบินแล้วก็เดินออกทางประตูเก้า
มีญาติและคนสนิทมารอรับหมอสองนะครับโอ้โหสวมกอดร้องไห้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปดีใจฮะ กลับมาถึงประเทศไทยแล้วอย่างปลอดภัย
วีคลาสสีดำมาจอดรอรับ ระหว่างเดินขึ้นรถ
หมอสองก็มีสีหน้าท่าทางอมยิ้มเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชน
แล้วก็ขับรถออกไป ซึ่งหมอสองจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและพร้อมจะไปตรวจร่างกายและสุขภาพจิต
ก่อนจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนัดกันนัดกัน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะก็กลับถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงจะได้ทยอยนะคะอ่า
ถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาร่วมเดือนที่หายไปเนี่ยนะคะ ครับ